สำหรับกรณีที่มีผู้หญิงวัยสิบเจ็ดปีคนนึงเนี่ย
มาแจ้งตำรวจนะแจ้งความบอกว่า
ถูกเพื่อนแฟนลวงไปข่มขืน
คือทั้งกักขังหน่วงเหนียวข่มขืนห้าวันนะคะ
เหมือนขัดหนี้ขัดดอกเรื่องของยาเสพติด เอาไว้ขัดดอกยาเสพติด
แล้วคือที่ปล่อยตัวออกมาเพราะโดนตำรวจกดดันอย่างหนัก
เขาบอกว่าคนทำชื่อว่าปราโมทนะคะ
ซึ่งจากที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังจับตัวไม่ได้

บินกลับมาจากต่างประเทศพาลูกชายเข้ามอบตัว
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและบอกขอสู้คดีในชั้นศาลนะคะ
ทั้งแม่และทนายความก็นำตัวนายปราโมทจิตสงัด
วัยสามสิบเอ็ดปีมามอบตัวที่สภ.เมืองนครนายกค่ะ
จากกรณีที่มีหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีมาแจ้งความว่าถูกนายปราโมทเนี่ย
ลวงไปข่มขืนที่อำเภอปากช่องตั้งแต่คืนวันที่เจ็ดกันยายน
ซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขามีแฟนชื่อบอส
วันเกิดเหตุบอสเนี่ยบอกให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปหา
ทีนี้ระหว่างทางไปเจอนายปราโมทขับกระบะสวนมา
นายปราโมทหลอกเธอให้ขึ้นกระบะไปที่ปากช่อง
แล้วก็ถูกข่มขืนระหว่างนั้นนายปราโมทบอกว่า
บอสกับพี่ชายค้างค่ายาบ้าก็เลยเอาเธอมาข่มขืนเพื่อขัดดอก
จนสุดท้ายตำรวจกดดันต่างนานาปล่อยตัวเธอออกมา
เธอไปแจ้งความตำรวจก็ไปจับนายมอสแฟนของเธอ
แล้วก็พี่ชายในมอสนำตัวไปสอบสวน
สองคนให้การปฏิเสธบอกว่าไม่รู้เรื่อง
ไม่มีประเด็นเรื่องยาเสพติดเรื่องค้างค่ายาไม่มีเลย
ไม่รู้จักกับปราโมทด้วย
ทีนี้พอเป็นคดีความขึ้นมาแม่ของนายปราโมทรู้เรื่อง
ก็บินกลับมาจากต่างประเทศพาปราโมทเข้ามอบตัวเลย
พอแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จตำรวจก็คุมตัวปราโมทเข้าห้องขังทันที
ระหว่างนั้นปราโมทถามนะคะว่ารู้จักกับมอสไหม

ผู้สื่อข่าวถามแล้วก็ตอบสั้นแค่นี้ไม่เคยรู้จัก

จะขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาด้วย
เรื่องนี้นายไตรเทพกมลยบุตรทนายความบอกว่า

เพราะว่าพนักงานสอบสวนไม่ได้คัดค้านการประกันตัว
เพราะเขามามอบตัวเองก็มีสิทธิ์ในการประกันตัวสู้คดีในชั้นศาล